กันหน่อยแล้วกันสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของวงร็อกฝีมือดีอย่าง
โปเตโต้นะคะมาอัปเดตข่าวคราวกันหน่อย มีข่าวออกมาว่าจะแต่งง
แต่งงานอีกแล้ว ไม่ใช่พี่ปั๊บ พี่ปั๊บออกมาบอก แล้ว อ้าวพี่ปั๊บหรือเปล่า อ๋ อ
ไม่ใช่พี่ปั๊บกับน้องใบเตยแต่ว่าเป็นมือกลอง นี่เสื้อชมพู
เขาจะแต่งงานแล้วพี่ปั๊บกดดันหรือเปล่ายังไงไม่รู้
รวมไปถึงอัลบั้มใหม่ในปีหน้าด้วย
วนานมาก ยินดีด้วยนะคะ
ก็คือคบกับมากันมาสักพักก็เลยแต่งเลยยินดีครับ
ก็เห็นเขาแบบ คบกันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เหมือนผ่านทุกข์ผ่านร้อนด้วยกันมาเยอะอะไรอย่างนี้ดีใจด้วยกับเขา

เฮ้ยยังยังยังยังครับ

ใช่ครับช่วงนี้เป็นช่วงแบบหาเสียงหารือ
อะไรอย่างนี้ก็ทุกคนก็จะได้ยินแบบทั้งกะบิเลยครับ

ชุดที่เจ็ดแล้วอยู่ในวงการมานานมากแล้ว

พี่ปั๊บยังไม่ได้แต่งนะอย่าเพิ่งตกใจไป